วันนี้นอกจากจะรายงานเรื่องของสภาพอากาศแล้ว
ยังจะต้องเตือนค่ะปรากฏการณ์น้ำทะเลหนุนสูง

กรุงเทพมหานครสมุทรปราการนนทบุรีและปทุมธานี
โดยเฉพาะพี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณที่ราบลุ่มริมแม่น้ำเจ้าพระยาน้ำทะเลหนุนสูงนะคะ
เตรียมรับมือเพราะมันจะส่งผลกระทบไม่ว่าจะเป็นน้ำอุปโภคบริโภคและน้ำเพื่อการเกษตร
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะจนถึงวันศุกร์เลย
ส่วนเรื่องของฝนเห็นภาพเมื่อกี้แล้วโอ้โหไม่ค่อยสบายใจเลยนะคะ
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังแบบนี้ละกันนะคะ
ดูเรื่องของจุดที่เกิดฝนช่วงเช้านี้ก่อน
จากภาพถ่ายดาวเทียม เอ๊ะมีเม็ดเม็ดสีเขียวๆตรงภาคตะวันออกและภาคใต้
เช้านี้ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝนตกไหม
ไลน์มาบอกกันหน่อยเพราะเมฆที่มันปรากฏในภาพถ่ายดาวเทียม
มันบอกนะคะว่าพื้นที่คุณฝนกำลังตก
ส่วนเรื่องของปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนช่วงนี้
แล้วมันสามารถอธิบายเกี่ยวกับลมแรงที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ลมฝ่ายตะวันตกเขายังคงพัดมาค่ะ
พัดเข้าสู่ทางตอนบนของประเทศไทย
ประกอบกับลมทะเลจากฝั่งอ่าวไทยค่ะ
พัดขึ้นมาแล้วมาเจอกับลมหนาวที่กำลังแรง
ตอนนี้พัดเข้ามาเลยพัดเข้ามาในประเทศไทย
ฝนตกลมแรงเขาใช้คำว่าฝนฟ้าขนอง
ฝนฟ้าขนองบางพื้นที่อาจจะมีลูกเห็บตก
และลมมันจะแรงมากค่ะช่วงนี้ระมัดระวัง
ไม่ได้เป็นพายุแต่อย่างใด
แล้วหลังจากนี้ไปจะเริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูแรงแล้วนะคะ
ตรวจสอบตามพื้นที่หน่อยฝนฝนภาคใต้
ณช่วงเวลานี้เกิดขึ้นเยอะโดยเฉพาะในทะเลนะคะ
แล้วหลังจากนั้นค่ะช่วงบ่ายยกพลขึ้นบกเลย
แล้วไม่ใช่เฉพาะขึ้นบกฝั่งภาคใต้เท่านั้น
ภาคตะวันออกกรุงเทพและปริมณฑลรวมถึงภาคกลางตอนล่าง
ใครที่จะกลับจากทำงานนะคะ
ขับรถขับราหรือว่าจะนั่งรถสองแถว

อาจจะต้องใช้วิธีการอื่นก็คือเรนโค้ดนะคะ
เสื้อกันฝนนะคะช่วงนี้เตรียมไว้ให้ดีด้วย
ฝนเยอะคลื่นก็สูงตามไปด้วย
แล้วมาจนถึงประจวบคิริคันแล้วตอนนี้

การเดินเรือระมัดระวังลมหนาวล่ะ

แทบจะไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะเหลือเป็นสีเหลืองเท่านั้นเอง
พื้นที่ราบรุ่มแทบจะไม่หนาวไม่เย็นกันแล้วค่ะ
แต่ภาคเหนือและภาคอีสานยอดดอยยอดภูยังคงสัมผัสอากาศเย็นได้
คุณผู้ชมค่ะลักษณะฝนที่เกิดขึ้นอะไรจะตามมา
นี่แหละค่ะน้ำท่วม จุดเจ้าประจำ พัทยา
พัทยาเมื่อวานฝนตกแค่ครึ่งชั่วโมงแต่น้ำท่วมถนนทางเลียบรถไฟค่ะ
ระหว่างเขาน้อยเขาตาโลน้ำค่อนข้างสูงนะ
รถยนต์ดับไปหลายคันเลยชาวบ้านต้องออกมาช่วยกันค่ะ
ระมัดระวังนะแล้ววันนี้ภาคตะวันออกยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะคะ
รถเบนท์รถเบนท์ยังเอาไม่อยู่เลยดับเลย
ไปที่จังหวัดเลยกันบ้างค่ะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับสภาพอากาศ
ถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพแบบนี้คุณผู้ชมคิดว่าจะเป็นช่วงเวลาไหน
ตอบพร้อมกันแต่ดิฉันไม่ได้ยินต้องไปตอนเช้านะคะหรือว่าตอนเย็น
ผิดนี่คือช่วงบ่ายสองครึ่งบ่ายสองครึ่ง
กันแน่เอาช่วงนี้สภาพอากาศแปรปรวนนะคะคุณผู้ชม
และพื้นที่ภาคกลางเนี่ยนอกจากจะต้องระวังเรื่องของฝนแล้ว
ยังต้องระวังเกี่ยวกับน้ำทะเลหนุนสูงย้ำน้ำทะเลหนุนสูง
ไปจนถึงวันศุกร์เดี๋ยวดิฉันสำรวจต่อก่อนนะคะ
ขอนั่งบอลลูนสำรวจต่อนะ
ช่วงนี้ลมแรงอะมัน
โอ๊ยน้ำในหูไม่เท่ากันแล้ว
ถ้าน้ำในหูไม่เท่ากันก็ต้องเต้นค่ะ
เดี๋ยวดูไปด้วยเต้นไปด้วยแล้วกันนะคะ
เธอเต้นได้ทุกที่จริงนะ

ถูกต้องเนี่ยคุณผู้ชมก็ส่งมาเมื่อคืนที่เกาะช้าง
เพชรชบุรีนครปฐมฝนตกกันทั้งคืนเลย